ศิลปะแม่ไม้มวยไทยก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ควรจะอนุรักษ์เอาไว้
อย่างครูมวยคนนี้ค่ะก็มีการแสดงโชว์ให้กับน้องรุ่นหลังได้ดูกัน
จะสวยงามจะดูดันแข็งแกร่งแค่ไหนไปดูค่ะ
นี่เลยนี่เลยงานนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กันเพราะว่าไปกันที่ปราสาทหินพิมาย
สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งโบราณสถานชื่อดังในตำบลพิมาย
ขออภัยในตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
น้องหนูนี่อารมณ์เหมือนมาทัศนศึกษานะ
ใช่เลยค่ะมีน้องจากโรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมายนะคะ
มาที่แห่งนี้เพื่อเข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาล
เพื่อให้สำนึกรักบ้านเกิด
อ่าโครงการดีนะ
และงานนี้ค่ะมีการโชว์มวยโบราณที่ชื่อว่ามวยยักษ์สุกด้วย
นี่เป็นตำนานแม่ไม้มวยไทยเก่าแก่เมืองพิมายนะคะ
ส่วนผู้ที่พาให้โชว์ให้ดูเนี่ยนะคะนำโดยครูมวยมืออาชีพนะคะ
ก็คือคุณบุญเที่ยงมวยดีอายุห้าสิบแปดปี
ผู้ที่ได้รับการสืบทอดมวยยักษ์สุกมาจากรุ่นสู่รุ่นนี่แหละค่ะ
แล้วก็ให้ครูมวยให้นักมวยโชว์ให้น้องดู
รำแม่ไม้มวยไทยทำอย่างไรไหว้ครูทำอย่างไร
แล้วก็ต่อยมวยให้ดูเนี่ยน้องตั้งอกตั้งใจดูกันอย่างมากเลยนะคะ
เพราะมวยไทยของเราเนี่ยแต่ละพื้นที่แต่ละภาคเนี่ย
ของชาวนครราชศรีมา
จะมีนักมวยชื่อดังชื่อสุขปราสาทหินพี่ไม้นี่แหละ
เป็นตำนานนักมวยแชมป์โลกนะคะหลายปีมาแล้วนะคะ
ซึ่งครูมวยท่านนี้แหละค่ะก็สืบทอดมาแล้วก็มานำมาแสดงให้น้องได้ดู
เพราะว่าจะได้มีทั้งความอ่อนช้อยความแข็งแกร่งให้น้องได้ดู
เพื่อเป็นแรงบันดาลใจว่าเออน้องอยากจะอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยกันบ้างนะคะ ครับ